ส่วนฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยหรือว่าโค้กครับครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับได้คู่ชิงแล้ว
เป็นการพบกันระหว่างบุรีรัมยูเนเต็ดแชมป์เก่า
ครับ เกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง

เกมนี้บุรีรำส่งสุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทย

แต่ตลอด เก้าสิบ นาทีทั้งคู่ก็ทำอะไรกันไม่ได้

ทำให้บุรีรำเข้ารอบชิงด้วยกฎประตูทีมเยือนครับ
ส่วนคู่ชิงนะครับเป็นชนบุรี เอฟ ซี

ฉัดมงคลเรืองธนโรธนาทีที่หกสิบ
รวม สอง นัดชลบุรีถล่มไป สี่ต่อศูนย์ นะครับ
เมืองทองธานีวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์

กับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ